เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรีหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีเขาเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงสุด
ก็คือศรีราชาชนบุรีถือว่าเป็นสีแดงเข้มนะคะเข้ามาจากบ้านเกิดของเขา
แล้วปรากฏว่าใครก็ตามที่มาจากพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเข้า
มาเข้าที่ปราจีนบุรีเนี่ยคือยังไงคะต้องมีการกักตัวถูกไหม
แล้วระหว่างที่เขากักตัวเนี่ยเขาเสียชีวิต
โอ้โหภาวะกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องลงพื้นที่มาตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ให้กับคนที่อยู่ใกล้ค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์นะคะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บริเวณห้องแถวตรงนี้
แบ่งให้เช่านะคะในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อวานช่วงเย็น พร้อมกับไปฉีดฆ่ายาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยบริเวณหน้าห้องเช่า
หลังจากที่ได้รับการแจ้งว่าตรงนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ
ส่งไปพิสูจน์ไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ
เพื่อนสนิทของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุโทรหาผู้ตายหลายครั้ง
แต่ผู้ตายก็ไม่รับสายจนกระทั่งช่วงเย็นเขาก็เลยแวะมาหาผู้ตายที่ห้อง
ก็พบว่าผู้ตายนอนเสียชีวิตไว้แล้วนะคะ
ในสภาพคือไม่สวมเสื้อนุ่งเพียงผ้าขาวม้าเล็บเขียวน้ำลายฟูมปาก
ก็เลยรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกรอกสมบูรณ์
จากนั้นก็เลยมากักตัวอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยตรวจหาเชื้อโควิดมาแล้วนะคะสองรอบ
แต่ว่าสองรอบเนี่ยผลเป็นลบแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นนะคะ
ทีนี้ก็เลยเอาล่ะอยู่ระหว่างการกักตัวเพื่อเดี๋ยวจะรอตรวจรอบที่สามนะคะ

นอกจากนี้ยังทราบว่าผู้ตายเนี่ยนี่เดี๋ยวต้องดูด้วยนะคะว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ผู้ตายชอบดื่มเหล้ามีโรคประจำตัวคือไทรอยด์แล้วก็ความดันโลหิตสูง
ล่าสุดก็เพิ่งไปรับการรักษาตัวเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของผู้กักตัวรายนี้
ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมแพทย์ก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
เพื่อไปตรวจหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยเร่งด่วนให้กับคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นทุกคนนะคะ
รวมถึงบริเวณใกล้เคียงด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นไซส์งานเกาะสร้าง
เตรียมที่จะเพิ่มมาตรการคุมเข้มการเข้าออกหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะคะเห็นไหม
ลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องมาตรวจกันแบบนี้นะ ใช่